นำมาซึ่งความปราบปลื้มของประสบกนิกรไทยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระดำเนินไปเป็นการส่วนพระองค์
ไปยังศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขน
กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด มหาดเล็ก ราชวัลรบ รักษาพระองค์เขตบางเขนนะครับ
เพื่อทอดพระเนธการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียง
ของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายรุ่นที่หนึ่งนะครับ
โดยได้พระราชทานสัมภาษณ์เป็นครั้งแรก
โดยในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับมีน้องวินนะครับ
น้องวินนี่เป็นเยาวชนที่เคยเซลฟี่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบ
แล้วก็ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สักถามด้วย
น้องวินได้ถามว่า ตัวเขาเนี่ยเติบโตมากับยุคโซเชียล ได้เห็นข่าวลือใส่ร้ายพระองค์ในทางที่ไม่ดี ค่ะ
จนตัวน้องวินเองก็เคยคิดลบกับพระองค์จนกระทั่งได้มีโอกาสเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทที่สนามหลวง
ครั้งนั้นได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงและได้รับรู้ถึงพระเมตตาที่ทรงมีต่อเยาวชนไทย
ไปฟังพระสุรเสียงที่พระองค์ทรงตอบข้อสักถามในเรื่องนี้กันนะครับ
ข่าวดี มีได้ข่าวไม่ดีก็มีได้ แล้วก็ พวกเราต้อง
แยกแยะกันเองว่าอะไรมันข่าวดีหรือข่าวไม่ดี
เราก็ไม่ได้เคยโฆษณาตัวเองว่ามันดีหรือไม่
ดีก็อยู่ที่พวกเราจะตัดสินเอาเอง แต่สิ่งที่ขอก็คือ ขอให้เรา สร้างตัวเองให้ดีหรือให้ได้ เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องใดๆทั้งนั้นก็ คนที่อยู่ ก็เป็นคนตัดสิน เอาเองพิสูจน์เอาเองว่าเราดีไม่ดี
ก็เป็นช่วงเวลาการอบรมของน้องเยาวชนจิตอาสา
ซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าในหลวงและพระราชินีจะเสด็จมา

สำคัญคือนึกถึงหน้าที่ที่ต้องทำนั้นนึกถึงพวกเราเนี่ยแหละ ถ้าเกิดท้อแท้มากก็ทำงานไม่ได้ถ้าท้อแท้มากก็หมดกำลัง แต่เรื่องท้อแท้เรื่องย่อหย่อนในใจก็เป็นของธรรมดาที่เรามี ความท้อแท้ความน้อยเนื้อต่ำใจนั้นเป็น

อนุญาตให้ซักถามนะคะ ก็ซักถามด้วยน้ำเสียงสะอื้นค่ะ เสียงสั่นเลยนะคะ ก็เนื่องจากตนเองเป็นชาวเขา เกิดมาพึ่งใบบุญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้า เมื่อเปลี่ยนรัชกาลแล้ว กลัวถูกไล่ออกจากประเทศไทยค่ะ
คนมงค์แล้วก็จะประหารชีวิตคนมงค์ไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ

ไม่เหมือนบ้าน เมืองอื่นที่เขา ไปคิดว่าใครเป็นชาตินู้นชาตินี้
เป็นข่าวลือที่หนูเนี่ยได้ยินมา นะฮะซึ่งจากข้อซักถามที่ในหลวงรัชกาลที่สิบ ค่ะ
ทรงตอบนักเรียนชาวมงค์คนนี้นะครับทำให้เห็นว่าพระองค์ทรงมีพระเมตตากับคนทุกเชื้อชาติ
ทุกเผ่าพันธุ์ทุกภาษา ที่ได้พึ่งพระบรมโพธิสมภาร
ให้ทุกชีวิตดำรงชีวิตได้อย่างสุขสมบูรณ์มีโอกาสได้รับการศึกษามีสัมมาชีพ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับ ในอีกแง่มุมหนึ่งของบทสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ
ก็นับเป็นครั้งแรก ที่ได้พระชธานสัมภาษณ์อย่างทรงเป็นกันเองให้กับเยาวชน
ในช่วงของการเสด็จพระราชดำเนินกลับนะครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
และพระราชินีทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เองอีกด้วยนะฮะ
ราชินีเป็นพระองค์ผู้ทรงขับนะครับซึ่งในหลวงราชการที่สิบ
ประทับเคียงคู่อยู่ข้างทรงโบกพระหัสกับกลุ่มเยาวชน
เสด็จพระดำเนินกลับนะครับซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งพระอิริยบท

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปสัมภาษณ์เปิดใจน้องวิค่ะ
นางสาวิดารัฐแซ่ลีนักเรียนชาวมงค์ที่ให้ดูคลิปไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ที่อยู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ห้าสิบเจ็ดจังหวัดเพชรบูรณ์
เดี๋ยวลองฟังเสียงน้องดูนะคะคือน้องบอกว่าไม่รู้มาก่อน
ว่าวันนั้นในหลวงราชการที่สิบจะเสด็จพระราชดำเนินมาในค่าย
ไม่ได้เตรียมคำถามด้วยนะคะแต่พอมีโอกาสได้ถาม
ก็เลยพูดออกมาถามออกมาจากความรู้สึกจริง
แล้วรู้ตัวไหมว่าในหลวงจะไปร่วมกิจกรรมกับเราวันนั้นด้วย
ก็คือตอนเย็นที่เขาเตรียมจัดกิจกรรมเสร็จแล้ว
พี่เขาเพิ่งมาพูดค่ะก่อนหน้านั้นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ อืม

เต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะตอนนั้นคือหนูร้องไห้ก่อนครั้งนึงแล้ว
เพราะว่าหนูดีใจมากค่ะ เพราะไม่คิดว่าแบบครั้งหนึ่งเราจะได้แบบเข้าเฝ้าพระองค์ค่ะ อืม

ก็พี่เขาค่ะให้โอกาสหนูมากกว่าค่ะเพราะว่ามีคนไปอบรมก็เป็นร้อยคนค่ะ
แต่พี่เขาบอกว่าให้โอกาสพี่เขาเป็นคนให้โอกาสหนูได้พูดค่ะ
ครับ เราได้เตรียมตัวมาก่อนไหม
ไม่ค่ะพี่เขาบอกว่าให้เราพูดตามความรู้สึกของเราแค่นี้ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าให้เราต้องพูดอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มเยาวชนที่ไปอบรมกันในวันนั้นบอกว่า
ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะได้เข้าเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดขนาดนี้นะฮะ
เป็นความปราบปลื้มของประสบกรณิกรชาวไทยนะคะ